เป็นประธานพิธีเปิดกีฬาอนุบาลเกมและลูกนาวีเกม
โดยมีนางพันธนันโกสัยกานนท์ผู้อำนวยการคณะผู้บริหาร
คณะครูนักเรียนผู้ปกครองเข้ารับชมการแสดงเดินขบวนพาเหรดเข้าสู่สนามอย่างงดงาม
มีกิจกรรมการแสดงความสามารถของเด็กชั้นอนุบาลให้ผู้ปกครองได้รับชม
นางพันธนันกล่าวว่าการแข่งขันกีฬาของนักเรียนจัดเป็นกิจกรรมที่ต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการเรียนการสอนด้านวิชาการ
ฝึกฝนความสามารถในด้านอื่นควบคู่ไปด้วย